แต่แน่นอนครับเกมในช่วง สี่สิบห้า นาทีแรกจะเป็นอย่างไร

ว่า ตัวหลักที่กลับมาร่วมทีมในครั้งนี้
จะแสดงศักยภาพได้ดีแค่ไหนนะครับ
เพื่อที่จะพิชิตตรีแดด
เคยขึ้นสูงสุดถึงอันดับที่
โยกเข้าขวาธีรทรหลุดไม่อยู่แล้วได้บง
จังหวะแรกครับโอ้โหโยกนิดเดียวแล้วหลุดถึงเส้นหลังได้เปิดเข้ามาเลยครับ
โอกาสแรกนี่เกือบจะโดนเลยครับทีมไทย

แต่มาเปิดพื้นที่มีสองคนแล้วทะยานมาตรงนี้โอ้โห
จังหวะจะกดลูกนี้กดไม่ลงแล้วครับ
ได้ดูของดีครับสุมัญญา

โอ้โหเน่งเหมือนกันครับแต่ว่าลูกนี้กดไม่ลง
โอกาสมาเหมือนกันครับทีมไทยจากธีรศิลป์แล้วครับ

จับมาแล้วเลี้ยงจี้เข้าซ้ายแล้วอัดเลยครับธีรศิลป์
บอลตรงนี้เนี่ยให้มาแล้ว วิ่งมาเอาบอล
แล้วถึงก่อนแต่ถึงก่อนนะครับอดิศักดิ์
โอ้ต้องยอมตัดฟาวเลยครับบาโต้
เปลี่ยนคนเปิดเป็นธีรทรน่าจะลองยิงเอง

ได้ลองคำเป้าครั้งแรกครับธีราทร
ดูเหลี่ยมตรงนี้ จะยิงเองเลยเลยครับเสาแรก
บอลยังเริ่มเห็นแล้วครับทีเด็ดทางขวาเลยครับนาธานลูอิส
เลี้ยงจี้ธีราทรสองรอบแล้วครับแล้วคราวนี้เปิดมา
จับมาตรงนี้มุมอาจจะไม่มีแล้วครับ
แต่นี่แหละครับจุดเด่นของทีนิแดด ทำจิ้ง

ดูครับให้มาจับแต่งหนึ่งทีแล้วเนี่ยครับ
โดนบีบเข้ามาด้วยครับผู้เล่นของทินิแดดเข้ามา
แล้วพยายามจะปั่นลูกนี้ก็ น้ำหนักมันก็ขาด
ของตรีแดดอีกครั้งหนึ่งโยนเข้าในเกี่ยวจังหวะนี้แล้วใส่ยังติดเซฟของสินทวี
ชัยครับ นี่แหละครับเซ
แรกของสินทวีชัยในเกมนี้โอ้โห ออกมาบัง
จังหวะยิงลูกนี้ได้เร็วนะครับดูครับบอลโยนมาตรงนี้
เอาบอลลงสวนด้วยครับนาธาลูอิสแล้วอัดเลยครับ
สิทธวิชัยนี่อ่านมาแล้วก็ออกมาเร็วนะครับ
ทำให้จังหวะยิงแล้วมุมมันไม่เหลือแล้วแหละครับ
นี่ครับ ก็มีเวลาประมาณ สิบห้าสิบหก นาทีแล้วครับ
สำหรับสินทวีชัย เปลี่ยนตามจังหวะ The Last Save นะครับ
คือน่าจะคาบเกี่ยวเลยจากนาทีที่สิบสี่มานิดนึงนะครับ
เวลาที่สนามกับเวลาในหน้าจอทีวีอาจจะคาดเคลื่อนกันนิดนึง
แต่ว่าน่าจะเป็นนัยสำคัญเหมือนกับฟุตบอล เทสติโมเนียลแมตช์สากลเนี่ยเขาจะเปลี่ยน
เปลี่ยนตามจำนวนการรับใช้ทีมชาติ ลูกศิลป์ทีวีชัยเนี่ย
รับใช้ทีมชาติชุดใหญ่มาสิบหลาได้แล้วเลือกปั่นเลย
หวาเสียวเหมือนกันครับชัดชัยก็เช็คระยะอยู่ครับ
ลูกยิงของทางคาริมไฮแลนด์ ดูอีกทีครับ
ไทยแลนด์นะครับ แก้ไขสวยครับ
ธีรศิลป์ ยัดเข้ามาแล้วจังหวะของอดิศักดิ์ได้จังหวะหลบ

ไม่ได้ยิงจังหวะแรกครับเจ้าตัวก็คงเสียดายครับ
โอ้โหล็อกทีแล้วโดนตะครุบเลยครับ อ่า คือก็

ทางมาวินฟิลิปดูธีรศิลป์ให้มาตรงนี้เนี่ยโอ้โหตาคมมากครับ
ไม่ล้ำนะครับจับหนึ่งทีโอ้แล้วบอลมันไปสะดุดแล้วครับ
จังหวะที่สองก่อนที่จะล็อกหลบเนี่ยครับจับจังหวะแรกทีแล้วเนี่ยครับ
บอลเท้าซ้ายไป สุดท้ายไทยได้บอลมาครองครับ
ธีรศิลป์เริ่มเพิ่มสปีดบอลในพื้นที่ของตีดัดให้มา
ธีรศิลป์เข้าขวาแต่งอีกทีนึงธีรศิลป์พลิกอีกทีนึง
ให้ต่อมาปกเกล้าปั่นลูกนี้โอ้โห หลุดออกไปแต่ว่าได้ลุ้นเลยครับ
โอ้โอกาสอีกครั้งของไทยครับจากปกเก้า
ดูครับเล่นมาตรงนี้ทำได้ดีครับแล้วไถมาจนได้คืนครับ

จ่ายเสียเองโอกาสของทีมไทยมาทางชนะทิพย์

แต่ว่ายิงตรงนี้เฉียวเสาออกไปครับ

จากความผิดพลาดของทีนิแดดให้มาตรงนี้แล้ว
ชนาทิพย์จะกดเสาแรก
นี่ครับล็อกเป้าแล้วครับแล้วยิงลูกนี้
โอ้โห มองตรงนี้ไม่ไกลแล้วครับ
โอกาสที่สองของชนาทิพย์ในเกมนี้แหละครับ
ผู้ตัดสิน ต้องมาเตือนหน่อยแล้วครับ

นี่ครับจังหวะ

โชคดีแล้วครับถ้าผู้ตัดสินไม่ได้แจกใบเหลืองให้นะครับ

เอาละครับผู้ตัดสินเป่านกหวีดจบครึ่งแรกนะครับ
เป็นครึ่งแรกที่ต้องบอกว่าไทยมีโอกาส
มากกว่าที่จะได้ประตูขึ้นนำนะครับ

โอ้โห ลูกนี้เจ้าตัวนี่กล่าวว่าหายเลยครับ โอ้ในลีกยิงแบบนี้ เข้ามาแล้วนะครับนี่ครับ
ล มาเหมือนตั้งให้เลยครับวิ่งโอ้โห
พอบอลเข้ามาถึงตัวแล้วใส่เลยทันทีเลยครับสุมัญญา
นี่ครับวิ่งเข้ามาแล้วอัดเลยครับโอ้โห
ของทางโจมาวิลเลียมส์ ตรงนี้เสาไกลมงสกัดไว้ก่อนครับปกเกล้า
แล้วถึงมือของชัดชัย ไว้ก่อนครับ แล้วบอลถึงเส้นหลังอูยังไม่ออกครับ
เข้าทางเขาได้เปิดเข้าในโป่งจังหวะนี้โอ้โห บอลเกือบจะเสยคานเหมือนกันครับ โอ้โหลูก
สนี่ไปทางไหนก็อันตรายครับเอานี้ขึ้นมาฝั่งซ้ายบ้างครับ
ความขยันนี่โอ้โหเบียดเอามิก้านี่ล้มไปเลยเลยครับแล้วไปขโมยบอลคืนมาได้
โอ้โหเล่นกันสองคนเท่านั้นนะครับโอกาสที่จะ
ฟรีคิกของสุมัญญาปั่นจังหวะนี้โอ้โหเสาแรกพุ่งออกมาได้ครับ
มามีฟิลิป โอ้โหลูกเก่งของสุบัญญาเลยครับ
ยิงโรยๆนะครับเกือบจะเสียบเสาเหมือนกัน
วันนี้ น่าจะเข้าตาอะไรบางอย่างสำหรับรายวัฒน์บ้างแล้วครับ
เอาธิติพันธ์พ่วงจันทร์ลงมาเล่นแทนแล้วครับ น่าจะ ขยับทางสุมัญญาสูงขึ้นไปหน่อยแล้วครับ
สุมัญญาปุริสายอยู่ที่บอลธิติพันธ์วิ่งวิ่งสอดแล้วยกให้
กับธิติพันธ์จับลูกนี้ได้ใส่หนึ่งต่อศูนย์ครับโอ้โห

ขึ้นนำครับ โอ้ต้องบอกว่าแอสซิสต์สุดเทพเลยครับสุบัญญา โอ้โหกลายเป็น
นิติพันธ์ที่ยิงประตูขึ้นนำให้ทีมชาติไทยแล้วครับ
หนึ่งต่อศูนย์ โอ้โห คือรอจนธิติพันธ์วิ่งไปถึงตำแหน่งที่พร้อมจะ
รับบอลแล้วก็ยิงเข้าไปเลยครับเอาครับความอดทนของทีมชาติไทยเหมือนกันนะครับ
โอ้โห หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าคนครับวันนี้ ได้เฮกันแล้วแหละครับ
จับบอลแล้วก็ยิงเยือกเย็นมากเลยครับดูครับดูตรงนี้ก่อน
ต้องบอกว่าเป็นสุมัญญาที่ตัดได้แล้วครับ

ดูทิติพันธ์วิ่งแล้วยกมาตรงนี้ไม่ล้ำเลยครับ
จับไม่ต้องรอเลยครับแล้วยิงโอ้โห
ปล่อยบอลตกพื้นแล้วยิงอัดเข้าไปเสาแรก

นิ่งแล้วก็เยือกเย็นทั้งคนให้แล้วก็เนี่ยครับคนยิง
จังหวะบอลตกแล้วตามไปเล่นได้พอดีเลยนะครับ
เอาละครับหนึ่งต่อศูนย์แล้วครับทีมไทยขึ้นนำ
ประตูที่ห้านะครับของธิริพันธ์ในนามทีมชาตินะครับ

จังหวะ ดึงไว้ถึงสามคนแล้วออกมาที่
ก้า ดีก้า
จ่ายต่อถึงเส้นหลังให้กับทิติพันธ์หักเข้าในแล้วติดศศลักษณ์ซ้ำอีกทีนึงไม่ได้ครับ

จังหวะของสหรัฐนี่ไวนะครับ
เดี๋ยวดูจังหวะแรกก่อนครับขึ้นมาโดยมิก้าทิติพันธ์ทำทางให้ไป
แล้วเปิดมาสุดเส้นแล้วเปิดกลับมายิง
จังหวะแรกไม่ถนัดเท่าไหร่แล้วเข้าซ้ายอีกทีหนึ่ง
อะดูตรงนี้อีกทีครับ อาจจะไม่ได้ข้างถนัดนะครับ
แล้วซ้ายนี่ถนัดนะครับ อัดตรงนี้ยังไปติดบล็อก
อดิศักดิ์ทำชิ่งลูกนี้โอ้โหสวยเลยครับ
นันข้างในต้องเติมให้ไวแล้ว
ศศลักษณ์เล็งโอ้โหยิงลูกนี้ก็ยังติดครับ คนที่บล็อกเนี่ยคือคริสตองฮอตนะครับ
ได้โอกาสก็พยายามจะจบเลยนะครับ ให้มาช่องนี้สวยมากเลยครับ
ทะลุมาปกเก้าแต่ตัวเติมข้างหน้าเนี่ยมันไม่มีแล้วอะไรครับ
ต้องให้ย้อนมาพอย้อนมาก็มีตัวมาบังไว้หมดแล้วแหละครับ เอกครับ
ปกเกล้านี่มีเวลามองเวลาส่องอยู่พักใหญ่เลยครับแต่ข้างในไม่มี
ฟรีคิกของตีดัดครับปั่นเข้าไปเสาแรกครับยังมีโมงสกัดออกมาแล้วมงย้ำอีกทีนึง
เข้ามือของฉัตรชัยครับ จังหวะเจ็บของเซดอนบาโต้นะครับ แต่ว่าไทยได้ เมื่อสักครู่นี้อดิศักดิ์ไกรสอนครึ่งหลังก็ ดูเหมือนจะหายไปเหมือนกันแล้วครับ
ไม่ค่อยได้บอลแต่ว่าเคลื่อนที่ไปเยอะเลยนะครับ วิ่งไป สิบเอ็ด กิโลเมตรนะครับครับ
ก็มีโอกาสได้ลงสนาม เป็นตัวสำรองอีกเกมนะครับ
สำหรับสุภชัยสุภชัยนะครับ
ได้ลูกขยันของอานนท์ให้ต่อมาสุภชัยพลิกบอลแล้ว
จ่ายทะลุจังหวะนี้หลุดอีกครั้งหนึ่งครับ
ทิติพันธ์ได้เล็งแล้วใส่ลูกนี้โอ้โห
บอลตรงตัวก็ล้มเกือบจะไม่ทันเหมือนกันครับ
มาวินฟิลิป โอ้ต้องชมเลยครับมาวินฟิลิปยังไวนะครับโอ้
ปฏิกิริยายังยอดเยี่ยมนะครับผู้รักษาประตูวัยสามสิบสี่ปี
จังหวะจ่ายอย่างสวยเลยครับ
ตัดมาตรงนี้ให้ทิติพันธ์หลุดเลยครับ
แล้วแตะจี้มาบอลแรกดีมากแล้วอัดเสาสองครับ

ยิงดีแล้วนะครับธิติพันธ์

จังหวะขึ้นแล้วบอลมันออกจากศีรษะนี่คิดว่าเข้าไปแล้วครับ
ดูครับเสาแรกเปิดมาแล้วเหมือนจะไปฉลับผู้เล่นของเราออกนะครับ
เสาแรกมาตรงนี้น่ากลัวเลยครับโอ้โห
จังหวะขึ้นของทริสตองออสนะครับ ลุ้นอีกครั้งนึงครับ
นาทีสุดท้ายแล้วนะครับโอกาสสุดท้ายได้หรือเปล่า
เข้ามือฉัตรชัยโอ้โหช็อตนี้ น่าจะจบเลยนะครับ
เก็บบอลได้แล้วก็เป็นว่าผู้สินเป่าจบเกมครับทีมไทย
เอาชนะไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์จากประตูของธิติพันธ์พ่วงจันทร์ครับ